เป็นลักษณะของการกั้นพื้นที่

แต่กลายเป็นว่ามีผู้ชายคนนึงอายุห้าสิบ

แล้วพุ่งชนตู้คอนเทนเนอร์แบบเต็มเต็มเลยเต็ม
เต็มค่ะบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตเลย ถนนสามเศษใกล้ใกล้รัฐสภาแยกเกียรติกายอะค่ะ
ครับผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนพวิทย์อายุห้าสิบนะคะ อืม
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นเลยอะค่ะ ครับ
นี่ค่ะก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เจ้าหน้าที่มา
กั้นพื้นที่การชุมนุมอะนะคะ ใกล้ๆกันมีรถพ่วงที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อีกเต็มเลย ครับ
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ตรงนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนให้การช่วยเหลือค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตคือบาดเจ็บสาหัส แขนซ้ายหักสี่โครงหักแผลเปิดเต็มตัวไปหมดเลยขยับร่างกายไม่ได้เพราะว่าตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้พุ่งไปชนนะคะร่างของเขาไป ครับ
ติดอยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ไปอยู่ข้างใต้ รถโฟล์คลิฟต์ก็ต้องไปยกตู้อะค่ะ ครับ
เบื้องต้นก่อนที่จะเสียชีวิตอะนะคะ นายนพวิทย์เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ย
ทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายกับข้าวร้านหนึ่งใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านค่ะมากับเพื่อนอีกคันนึง
แต่เพิ่งดื่มสุรามาเมามาพอเห็นเจ้าหน้าที่เพื่อนหยุดรถ
แต่ตัวนายนพวิทย์เนี่ยหยุดไม่ทัน อืม ก็เลยขี่ผ่านมา
แล้วก็พุ่งไปชนกับคอนเทนเนอร์เต็มเลยแล้วร่างไปติดอยู่ใต้ตู้
เจ้าหน้าที่มาช่วยเอารถโฟล์คลิฟต์ยกตู้แล้วก็ดึงร่างของนายนพวิทย์ออกมา
ครับ สุดท้ายคือเสียชีวิต เสียชีวิตเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่สอนอบังโพก็มาตรวจสอบแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลวชิระนะคะ แล้วก็ต้องคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
มีเพื่อนมาขี่มาอีกคันหนึ่งทีนี้ทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ไม่มีตู้แล้วเห็นไหมคะ คาดว่าจะมาตั้งเมื่อวันเสาร์ที่เขามีลงมติ

แล้วเขาก็มีจะมีผู้ชุมนุม อืมแต่เนี่ยยังมีรอยคราบมีอะไรอยู่
ครับ ทีมข่าวบอกว่าคือถนนเส้นนี้รถวิ่งเยอะแล้วรถวิ่งเร็วก็จะ
มีรถเมย์รถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ ทีมข่าวไปขอข้อมูล ครับ
จากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทที่อยู่ตรงนั้น
เขาเล่าให้ฟังว่าตีหนึ่งที่ผ่านมาได้ยินเสียงชนหนึ่งโครม
วิ่งออกไปดูเห็นว่าผู้เสียชีวิตไปอยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์แล้วอะค่ะ
ผู้เสียชีวิตทำงานร้านอาหารใกล้ตรงนั้นเลย
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกรทมค่ะนางสาวจิพานี
บอกว่าเธอทำความสะอาดแถวนั้นมาสองปีกว่า
ถนนเส้นนี้รถวิ่งเร็วจริงจริงครับ
ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์

พอรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้จักข่าวเนี่ยนะคะ

ที่อยู่ดีโอ้โหพุ่งไปชนคอนเทนเนอร์แบบนั้น
คือเธอเลิกงานสามทุ่มก็เลยไม่ทันเห็นเหตุการณ์
ก็เลยคาดว่าอาจจะขี่มาเร็วเหมือนกัน
แล้วก็ช่วงนั้นมันก็หลังเคอร์ฟิลล์ด้วยอะไรด้วยนะคะ
ไฟตรงนั้นมันก็ไม่ได้มืดมากนะคะ
คือน่าจะพอเห็นตู้คอนเทนเนอร์กั้นอยู่
ขวางถนนอยู่น่าจะพอมองเห็น
แต่อาจจะขี่มาเร็วแล้วก็เบรกไม่ทัน
บางทีรถเลี้ยวเข้าซอยออกนอกซอยอย่างนี้
ก็มีความเร็วของมอเตอร์ไซค์ก็เบรกไม่ทัน

แล้วก็ มัน อาจจะ มีอาการมึนเมาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าบางทีเราเราเห็นแล้วเราก็สงสารคนที่ก็โดนชน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวกที่เขาขับขี่เขาไม่ค่อยระวังด้วย

ทางตำรวจสนบางโพก็บอกว่าคือตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
อุบัติเหตุเกิดจากอะไรเป็นความประมาทของฝ่ายไหน
ก็ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็ต้องไปคุยกับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นก็คือผู้เสียชีวิตเขาไปสั่งสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ในที่เกิดเหตุมีขวดเบียร์ตกอยู่จำนวนนึงด้วย
รายละเอียดอยู่ในสำนวนคดีตำรวจบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยได้
ทีนี้ค่ะถ้าพบว่าเกิดจากความประมาทของทางบริษัทเอกชนเจ้าของรถโฟล์คลิฟต์
เคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ค่ะก็จะต้องมีส่วนรับผิดชอบ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
คือมันก็ต้องดูว่าเอาละเขาเมาแล้วขี่
แล้วเขาจะขี่ผ่านด่านไม่จอดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ตรงนั้นเนี่ยมันไปชนตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งมันไปอยู่บนถนนตรงนั้นระหว่างนั้นเคลื่อนย้ายอย่างนั้น
มีการแจ้งสัญญงสัญญาณกันแบบชัดเจนหรือยังเนี่ยนะฮะ